เจ้าของทำไมคุณ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอดู
มีเสียวเฉย นี่คุณผู้ชมเห็นว่าอะไร นี่

คือคุณเขียนอย่างนี้ได้ยังไงแล้วคุณช่วยผมอ่าน

ไอ้คนแคปไปเลยคนก็อ่านว่าหมอมีเสียง

วันนี้เธอไม่ได้หลับมาใช่ไหมใช่ไหม
ผมหลับแต่อันนี้เขียนมาอย่างนี้คุณอ่านยังไง

ถ้างองูคุณเขียนภาษาไทยแบบนี้ไม่ได้นะคุณต้องมีกลมแล้วงอ
เติมหัวเติมหัวหน่อยจี้เติมหัว
คุณอ่านอย่างนี้อ่านว่ามีเสียวผมก็อะไรว่ามีเสียว

หนูก็เขียนแบบนี้หนูก็ยังอ่านเอาไปฟังเสียงเจ้าของครับ

อ่าให้คุณผู้ชมเขาดูอ่าให้คุณผู้ชมหันคุณผู้ชมดู

หยุดค่ะหนุ่มกัญชัยปวดฉี่ค่ะ

ปะโถ ปวดฉี่ ไม่ต้องพูดค่ะเราเป็นคนความจริงเราไม่ต้องพูดเลย ไปไปไปอยากทำอะไรท
ไป ฉันจะอ่านข่าวไม่กลับไปจะอ่านข่าวก่อนหรือเธอ
อีก พี่หนุ่มจะไปต่อหรือว่าพี่หนุ่มจะอยู่ตรงนี้ยังไงดี

แล้วหนูเขียนผิดเพื่ออะไรคะ ไม่มี

ไปดูเรื่องของสาวเดือดกระชากหัวเพื่อนในโรงพักนะฮะ
หลังถูกหลอกไปลงทุนยี่สิบล้าน

อะโอเคงั้นคุณอ่านไหม
หนุ่มเดี๋ยวมันของฉันมีคนโดนตัดผม

หลังเจอ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่าพี่หนุ่มคนละข่าวแล้วค่ะ พี่หนุ่มทำไมอย่างเงี้ย หนูก็เขียนถูกชัดเจนแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอาข้าว ลงก่อน เดี๋ยวหนูกำลังงงว่าทำไมถึงหลอนนะอะไรอย่างเงี้ย เอากระดานมาดูใช่ไหมอะเอากระดานมาดูอะอะอะแองจี้ไม่ยอม นะ ทำไมต้องเป็นพี่เป็นคนถืออะ พี่ หนุ่มสาวเดือดกระชากหัวพี่เมย์เอาเอากระดานมาเลยอย่างเงี้ยเอากระดานมาให้ดูสิคะเอากระดาน มาดู เอาปากกามา ดูอะ อะ ไม่อะโกยว่าไงคะ อะข่าวอะไร คะ เอาปากกามาวง ลอง
เพื่อนในโรงพักหลังโดนหลอกให้ลงทุนอะมดดำวางยา
เมื่อกี้อะไรอะไรหลอนนะอะไรหลอนนะเมื่อกี้ หนุ่มก็จะไปที่เธอสารแหน่มาถามฉันอ้าว อ่านมาแล้ว ยี่สิบล้าน เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เมื่อกี้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มอ่านเรื่องเปิดใจสาวโพสต์คลิปสุดหลอนรอยเท้าปริศนาบนเตียงทั้งที่ตอนแรกไม่มี